โดยงานที่จับตาการก่อความไม่สงบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็ได้ออกรายงานชี้นะครับว่า

จนทำให้มีชาวมุสลิมโรฮิงญาอพยพหนีภัยเข้าไปในบังคลาเทศ

อาจจะยิ่งเป็นเชื้อไฟซ้ำเติมภัยคุกคาม
จากการก่อการร้ายในภูมิภาคให้น่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
โดยชี้ว่าหากสถานการณ์ยังย่ำแย่อยู่เช่นนี้
ก็มีความเป็นไปได้ที่กลุ่มก่อการร้าย
รวมทั้งกลุ่มติดอาวุธไอซิสอาจจะเกณฑ์ชาวโรฮิงญาหนีภัย
เข้าไปร่วมรบในสมรภูมิอาเซียน

กลุ่มนี้ยังออกมาอ้างด้วยว่า
เบื้องหลังการโจมตีเจ้าหน้าที่พม่า

ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทางการพม่า
นำมาอ้างเปิดปฏิบัติการกวาดล้างในรัฐยะไข่
ทำให้มีชาวโรฮิงญาอพยพเข้าบังกลาเทศ
ไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน

แต่ก็ยังไม่เห็นความเชื่อมโยงกลุ่มนี้
กับกลุ่มก่อการร้ายระดับโลก
แต่นั่นก็ไม่ใช่หลักประกันว่า
ไม่มีชาวโรฮิงญาเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิส
จากรายงานล่าสุดของสถาบันวิเคราะห์นโยบายความขัดแย้ง
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จับตาการเคลื่อนไหว
ของกลุ่มก่อความไม่สงบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยเฉพาะในอินโดนีเซียและทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
ชี้ให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้
ชาวมุสลิมโรฮิงญาอาจเป็นเป้าหมายของกลุ่มไอซิส
ในการเกณฑ์เข้าเป็นนักรบในภูมิภาค
โดยเฉพาะชาวมุสลิมที่เป็นผู้ลิภัย
อาศัยอยู่ในบังกลาเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
ซึ่งทั้งสามประเทศก็มีความเคลื่อนไหว
การเกณฑ์คนหนุ่มสาวเข้าร่วมกลุ่มก่อการร้ายต่อเนื่อง

มีความเป็นไปได้ที่กลุ่มติดอาวุธไอซิส
จะหาแนวร่วมสนับสนุนในสังคมคนโรฮิงญาพลัดถิ่น
แต่สำหรับคนหนุ่มสาวโรฮิงญาที่อยู่ในพม่า

กับกลุ่มก่อความไม่สงบท้องถิ่นมากกว่า
ที่จะไปร่วมเครือข่ายก่อการร้ายระดับโลก
ระหว่างกลุ่มก่อความไม่สงบที่เกี่ยวข้องกับชาวโรฮิงญา
ซึ่งก่อตัวมายาวนาน
เคยคิดจะเข้ามาช่วยจัดตั้งกองกำลังให้
แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้สุดท้าย
โครงการนี้ไม่เกิดขึ้น
หากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้

ให้เข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายมากขึ้น
และสิ่งที่ภาครัฐสามารถทำได้
เพื่อป้องกันภัยจากการก่อการร้าย
คือการแสวงหาความร่วมมือ
เพียงเฉพาะระหว่างหน่วยงานภาครัฐในอาเซียน
แต่ยังรวมไปถึงภาคเอกชน
เช่นสื่อมวลชนและหน่วยงานวิจัย
นอกจากนี้การหาความร่วมมือกับรัฐบาล

โดยเฉพาะกับชาติเพื่อนบ้านนอกอาเซียน
อย่างประเทศบังกลาเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน